คุณผู้ชมฮะอัปเดตข่าวนี้กันสักหน่อยฮะ
กรณีของเด็กชายสองขวบที่เสียชีวิต
แล้วก็เด็กหญิงสามขวบที่อาการโคม่า

ว่าพ่อเลี้ยงกับแม่แท้ทำร้ายลูกจนบาดเจ็บหรือเปล่านะครับ
เพราะตอนนี้มีการแจ้งความไว้ที่สพบางบัวทอง
วันนี้พ่อแท้ของเด็กนะคุณนะ

แล้วก็บอกว่าโอ้โหทำไมตำรวจถึงทำหน้าที่ช้าจัง

เอานาฬิกาวางไว้กับพื้นทุบทิ้งเลย

เนี่ย ทุบทิ้งเลยเป็นการแสดง เนี่ย
บอกโอ้โหทำไมตำรวจใช้เวลานานในการสืบคดีนี้จัง
คุณคิดดูสิเหตุการณ์มันผ่านมาเกือบเดือนแล้ว

หลังจากที่ศาลจังหวัดนทบุรีอนุมัติออกหมายจับ
นายธินกรพ่อเลี้ยงแล้วก็นางสาวนัทรวิทย์

วันนี้สามารถควบคุมตัวได้แล้วนะฮะ
ควบคุมตัวได้ที่ร้านสะดวกซื้อย่านรามคำแหง
แล้วก็นำตัวมาที่โรงพักเนี่ยนะฮะ
แล้วตอนสอบปากคำทั้งสองคนให้การปฏิเสธนะ
แล้วเขาก็ถามว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น
คือฝั่งพ่อเลี้ยงกับแม่เด็กบอกว่าเด็กทำร้ายตัวเอง

สาหัสนะคุณนะ ก็เฉพาะใน ใช่ค่ะ
ส่วนของลูกสาววัยสามขวบ ส่วนลูกชายวัยสองขวบที่เสียชีวิตน้องพีพีไปก่อนหน้านั้นก็คือต้องดูว่าเอ๊ะทำไมถึงเสียชีวิตแล้วก็ต้องสืบกันต่อด้วยนะ